ปิดท้ายข่าวต่างประเทศพาคุณผู้ชมและคุณเขมสอนไปดูอะไรน่ารักหน่อย

เม่นแคระพาไปดูคาเฟ่เม่นแคระกันหน่อยนะคะ
ก็ญี่ปุ่นเขาเปิดคาเฟ่เม่นแคระในกรุงโตเกียว
ไปดูกันหน่อยว่าเม่นแคระยัวเยี้ยขนาดไหนน่ารักหรือเปล่า
นี่ไง น่ารักไหมอะเขาตัวเล็กนะ

เพื่อนเคยเลี้ยงอยู่เหมือนกันคือหนามเขาก็จะมีแบบว่า
ทิ่มนิดนึงแต่ไม่ถึงกับเจ็บมากเพราะตัวเขาไม่ใหญ่นะคะ
ก็เป็นบรรยากาศคึกคักสุดเลยภายในคาเฟ่เม่นแคระที่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นค่ะ
เขาก็เปิดให้บริการสำหรับลูกค้าแล้วก็คนที่ชื่นชอบหลงไหลในสัตว์เลี้ยงชนิดนี้
ให้มาใกล้ชิดกับความน่ารักของเม่นแคระจากหลากหลายสายพันธุ์ ยี่สิบถึง

เข็มบนตัวขนขนเม่นไงที่เป็นเข็ม
หรือใครอยากจะไปหาเม่นแคระที่ญี่ปุ่นบอกค่าธรรมเนียมกันหน่อยดีกว่า
ค่าบริการในการเข้าชมคาเฟ่แห่งนี้
ถ้าวันธรรมดานะคะตกที่คนละ หนึ่งพัน เยน
ก็ประมาณสามร้อยยี่สิบกว่าบาทต่อชั่วโมง
ส่วนวันหยุดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
เขาบอกว่าสาเหตุที่เปิดคาเฟ่เม่นแคระเนี่ยคืออยากให้คนทั่วไปได้เห็นถึงเสน่ห์ของเม่นแคระเหล่านี้
หลายคนไม่ค่อยกล้าจับเพราะว่าได้ยินชื่อว่าเม่นก็เหมือนคุณเขมมาสอนเมื่อสักครู่อะ จะดีเหรอมัน เจ็บนะ ใช่เพราะว่า เข็มแหลมทั่วลำตัวของมันเนี่ย จะไม่กล้าใช่ ไม่กล้า จับ
ดูแล้วไม่น่าพิสมัยเอาเสียเลยนะคะแต่ว่าเขาอยากที่จะลบภาพเหล่านี้ออกจากความทรงจำของทุกคนและให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเม่นแคระมันน่ารักมากเลยนะคุณดูหน้าตาเขาสิ
บางทีมีคนเคยปล่อยคลิปเป็นแม่งแคระอาบน้ำ

แคระทุกตัวของคาเฟ่นี้เนี่ยเป็นมิตรมาก

แล้วก็สะสมผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับมันนะคะที่บ้านเนี่ย

ซึ่งแน่นอนญี่ปุ่นเปิดคาเฟ่แบบนี้

คาเฟ่กระต่ายก็มีคาเฟ่แมวก็มี

คาเฟ่งูก็มีเหมือนกัน

ใครชอบสัตว์ชนิดไหนก็ลอง
หาลายแทงแล้วก็ตามไปดูตามคาเฟ่นั้น
แต่ว่าดิฉันคงไม่ไปคาเฟ่งู

หลายคนอาจจะอยากเลี้ยงแต่ไม่มีเวลา

จะได้ไม่ต้องซื้อมาเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วก็ทิ้งเขาตาย